เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีหลานคลั่งยา
ฆ่าตายายจนตายสลดคาบ้านในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ซึ่งหนุ่มวัยสิบแปดปีคนนี้นะคะมีอาการเมาคุ้มคลั่งจากยาบ้า
ก่อนจะมีการถือมีดขอเข้าไปแล้วก็ฟันตากับยายจนตายสยองคาบ้าน
คนนี้ค่ะมีประวัติในเรื่องของการเสพยาเสพติดจนหลอน
ฆ่าได้แม้กระทั่งตากับยายที่ชุบเลี้ยงเขามาปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
สายวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเกิดเหตุฆ่ากันที่บ้านพักในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์ที่นั่นพบร่างนางสุชาดาวัย ห้าสิบแปด ปีนอนตายบนแคร่หน้าบ้านมีบาดแผลถูกฟันที่ท้ายทอยเวอะหวะ
ใกล้กันเจออีกศพเป็นร่างนายวันดีวัยหกสิบสามปีสามีนางสุชาดานอนตายคู่กันถูกฟันที่ท้ายทอยเลือดท่วมเช่นกัน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือหลานชายแท้ๆชื่อนายเกียรติกรหรือไอซ์วัยสิบเก้าปีหลังลงมือขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีข้ามตำบล
แต่สุดท้ายก็ถูกตำรวจและชาวบ้านช่วยกันจับตัวไว้ในสภาพเมายาบ้าพูดจาไม่รู้เรื่องจึงคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองกาฬสินธุ์
นายสุขสันต์มาประสงค์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุพยายามเข้าไปช่วยแต่ไม่ทันการพอไปถึงบ้านก็เห็นตายายนอนจมกองเลือดโดยมีนายไอซ์ถือมีดเข้ามาไล่ฟันตนเองอย่างบ้าคลั่งเคราะห์ดีที่หนีรอดมาได้พร้อมกับลูกบ้าน
บ้านหลังเกิดเหตุตั้งโลงไว้คู่กัน

น่าจะเบอร์ด้วยสารเสพติดที่เขาทำ

เขากลัวเขาจากที่คุยกับแม่นะคะ

หนูไปทำอะไรผิดหรือเปล่าไปทำกับใครหรือเปล่า

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี

เพราะหมอนี่มีประวัติเสพยา
หนังสือหนังหาไม่ยอมเรียน
นับเป็นอีกหนึ่งพิษภัยยาบ้า
ที่คืบคลานเข้ามาทำลายสถาบันครอบครัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน